วันนี้เอามาให้ทั้งสามท่านได้

โอ้โหเขาดีอกดีใจกันนะครับ
สามารถที่จะเอาชีวิตอยู่รอดได้หลังจากที่
ก่อนอันนี้อากาศร้อนเหลือเกินนะครับ
หลังจากฝนตกลงมาอากาศเย็นลงตอนนี้

แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ยินเสียงจิ้งหลีดในระยะนี้

บอกว่าเฮ้ยฝนจะกำลังจะมา

อันนี้คือการทายลักษณะว่าเดี๋ยวจะมีฝนมา

ถ้าเกิดแมงมุมไต่ลงมาจากรัง มดง่วนอยู่ทั้งวัน

เอาไปลองสังเกตดู ว่าบ้านเรามีแมลงวันออยู่เยอะหรือเปล่า แต่ถ้า
แต่ถ้าคุณคั่วมาแล้วคุณก็วางไว้ตรงนี้ฮะ

นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเดี๋ยวฝนจะมา

ไม่ค่อยจะมีสมาธิ เมื่อ

จานเยอะๆเลยผลจะเป็นยังไง ผมจะลองชิมซะหน่อยนะฮะ อ๋อ นี่คั่วมาแล้ว นี่ ทำการ หวานน้ำต้มกระดูก
หยิบดี หยิบดีนะครับเผื่อมีมาลงแมลงสาบอะไร

อย่าบังให้คุณผู้ชมอยากเห็นพี่ทิศเป้ทาน

ทีนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกกันว่า
การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศก็มีผลต่อจิ้งหลีด

คุณผู้ชมทราบไหมครับเวลาเราไปซื้อจิ้งหลีด
ตามที่เขาขายรถเข็นเนี่ย

เป็นช่วงที่มีอัตราการรอดยากมาก

เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวมารู้คำตอบกัน

สภาพอากาศตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง

อย่างที่บอกไปช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฝนเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ย้อนกลับไปบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับจากบริเวณตอนกลางประเทศย้อนกลับไปบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศ
วมนะครับสถานการณ์ฝนจากเรด้าจะสังเกตว่าขณะนี้เองมีกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งนะครับเคลื่อนที่มาจาก
บริเวณทิศตะวันตกเฉียงใต้

ขออภัยนะครับตะวันออกเฉียงใต้นะครับของทางกรุงเทพ
มหานครดังนั้นใครที่อยู่บริเวณ

บริเวณทางตอนล่างของกรุงเทพในฝั่ง

เกิดฝนในพื้นที่ได้อีกหนึ่งพื้นที่

ก็มีการกระจายตัวของฝนอยู่บ้าง

ก็จะมีลักษณะของอากาศเย็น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

ทำให้จิ้งหรีดสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้มากยิ่งขึ้น
จิ้งหรีดปกติแล้วเป็นแมลงที่มีปีกสองคู่
มีขาคู่หลังเนี่ยนะครับสองคู่
ซึ่งขาก็จะมีลักษณะเป็นขาที่มีขนาดใหญ่ไว้สำหรับกระโดด
ส่วน ตัวจิ้งหลีดที่เราได้ยินเสียงร้องกัน
จะเป็นเสียงของตัวผู้เพื่อที่จะโชว์ตัวเมียนั่นเอง
คุณผู้ชมที่เห็นเมื่อตะกี้เป็นลักษณะของบ่อที่อยู่ข้างหลังผม
เป็นบ่อที่เขาจัดเตรียมไว้สำหรับเลี้ยงจิ้งหลีด
ปกติก็เป็นบ่อซีเมนกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร
บล็อกอิดสามสี่ก้อนใส่เข้าไปข้างใน
ทีนี้การเลี้ยงจิ้งหรีดเขาก็จะมีวิธีเลี้ยงอยู่
เพื่อที่จะทำให้จิ้งหรีดเจริญเติบโตได้ดีนะครับ
การเลี้ยงเขาบอกว่านำถาดไข่จิ้งหลีด
ไปอบในความร้อน เจ็ดถึงสิบ วัน
แล้วก็ย้ายตัวอ่อนบ่อซีเมนเนี่ยนะครับ
ลงบ่อซีเมนนะครับเอาแผ่นฟองน้ำวางไว้
นำอิดบล็อกวางก้นบ่อ
ให้จิ้งหลีดเป็นที่หลบซ่อน
ทีนี้ให้อาหารจำพวกเป็นอาหารไก่ผสมรำผักบุ้งซึ่งเป็นอาหารเสริม
ซึ่งเลี้ยงจิ้งหลีด ประมาณสามสิบวันจิ้งหลีดก็จะทำการวางไข่
นำขันใส่แกรบวางเป็นรังไข่ให้เขา
ทีนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าในช่วงที่เขาลอกคราบ
จะเป็นช่วงที่อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าจะมีการกัดกันนั่นเอง
วิธีแก้ง่ายให้เอาใบตองสดไปวางไว้
ซึ่งใบตองจะมีลักษณะของเป็นยางกล้วยอยู่
ซึ่งไอ้ยางกล้วยนี่แหละครับเขาจะไปติดตรงปากของจิ้งหรีดเวลาสมมุติว่าเขาจะร้องเนี่ย
ก็ทำให้จิ้งหลีดลดอัตราการสูญเสียจากการที่มานั่งกัดกันเอง
แบบนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตเป็นยังไงเอา

นับเป็นอาหารเช้าที่ดีมากเลย
เดี๋ยววันหลังเอาอย่างอื่นมาให้บ้างวันนี้ดีไหมฮะ

ผมอยากทานผักหวานนะครับ

นี่คือสิ่งดีเอามาฝากในตอนเช้า
ที่สำคัญดูติดตามสภาพอากาศทั้งวัน
วันนี้อาจจะมีฝนนะครับผมสวัสดีครับ